เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมเหมือนกันที่สงขลาค่ะ
สามีพระยาคู่นึงถูกยิงนะคะ
ตัวสามีเนี่ยเสียชีวิตตัวภรรยาได้รับบาดเจ็บ
คนยิงเป็นลูกจ้างคนยิงสนิทกับผู้ตายด้วยนะคะ
ผู้ตายเคยดูแลช่วยเหลือมาตลอดเลย
ทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
คนที่ถูกยิงชื่อว่านายอัชวีชนสาคลอายุสามสิบนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเช่าในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
ถูกยิงด้วยจุดสามแปดซุปเปอร์กระสุนเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
นางสาววีรวรรณชูช่วยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ภรรยากระสุนเฉียวแขนซ้ายได้รับบาดเจ็บ

ในห้องนอนก็มีร่องรอยต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายค่ะ
จากการสอบสวนนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่า
สามีพระยาคู่นี้เป็นผู้รับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์บ้าน

ตัวนายอาชวีผู้ตายและนายแอนคนยิงเขารู้จักกัน
รู้จักกันมาสี่ปีแล้วค่ะ
และผู้ตายช่วยเหลือผู้ก่อเหตุมานานมาก
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด
สิงหาคมในแอนผู้ก่อเหตุกับภรรยา
มาขออาศัยอยู่ที่บ้านของผู้ตายนะคะ
เขาก็จัดที่จัดทางอะไรให้อยู่
จัดห้องโถงหน้าบ้านให้อยู่พาไปช่วยทำงาน
แต่ในแอนผู้ก่อเหตุเนี่ยทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ในแอนงัดประตูห้องนอน
เหมือนจะเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สิน
แต่ภรรยาของผู้ตายกลับมาเจอ
เขาอ้างว่าหิวจะไปหาอะไรกิน
ทั้งที่เพิ่งให้เงินไปห้าร้อยนะคะ

บอกทำแบบนี้ทำไมไม่น่าทำแบบนี้เลยนะ
แล้วยื่นเงินให้ด้วยนะคะ

เขาก็ขอโทษแล้วบอกจะกลับบ้านที่พัทธลุง
ช่วงห้าโมงเย็นในแอนพร้อมพวกอีกสี่คนคือ
พ่อพี่สาวพี่เขยน้องสาวมาที่บ้าน
สิ่งที่เกิดขึ้นคือในแอนถีบประตูบ้านเข้าไป

ป้ายทะเบียนบ่อใบไม้ทอทงเก้าห้าสามหนึ่งพัทธลุงมาขายดาวเอาไว้เมื่อห้าปีก่อน

แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็หลังจากนั้นก็หลบหนีกันไปหมดเลย
วันนี้ค่ะเราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปที่สพบังกล่ำไปตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ได้คุยกับนางอามินะพี่สาวของผู้ก่อเหตุ

เขาเล่าให้ฟังว่าปมเหตุคือรถกระบะค่ะ
เขาเล่ารายละเอียดเพิ่มนะคะบอกว่าห้าปีก่อน

ให้ผู้ตายเพราะเคยทำงานด้วยกัน

ซึ่งชื่อเจ้าของยังเป็นของแฟนเธอ

ในเอไม่ผ่อนแล้วเอาไปขายต่อเป็นทอด
ทางครอบครัวก็พยายามติดต่อผู้ตายเพื่อเอากระบะคืนแต่ติดต่อไม่ได้
ต้องไปกู้เงินสามแสนเพื่อมาผ่อนแล้วเสียดอกเบี้ยเดือนละสองหมื่นนะคะที่ไปกู้มา
ประกาศขายบ้านประกาศขายวัวแทบหมดตัวเลย
เนี่ยต้นเรื่องมันคือรถกระบะ แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ตามรถเจอเพราะว่ามีใบสั่งต้องจ่ายค่าปรับ
ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะคะสองครั้ง
นีแต่ก็ไม่รู้พิกัดที่ชัดเจนนะคะ
ก็พยายามตามหาตัวจนสืบรู้มาว่ามาอยู่ที่อำเภอบางกล่ำ

แอนเธอสามีและน้องสาวอุ้มหลานมาตะโกนเรียกผู้ตายอยู่หน้าบ้านเป็นชั่วโมงไม่ออกมา

แต่ภรรยาออกมาแทนบอกว่าสามีไม่อยู่
แต่ทางครอบครัวไม่เชื่อผลักประตูเข้าไป
ทีนี้ค่ะเห็นในแอนเนี่ยถือมิดดาบยาวเท่าแขน
แกว่งไปแกว่งมาเหมือนไล่ให้กลับอะค่ะ
ก็กลับไม่ได้เพราะว่าตามมานานแล้วก็เลยแบบมันสุดแล้วจริง
แอนก็พกปืนไปด้วยนะคะ
ก็พยายามจะป้องกันตัวแต่เหมือนกับว่าผู้ตายมายื้อแย่งปืนจนปืนลั่น
ไม่รู้ว่าโดนใครบ้างรีบขึ้นรถกลับออกมาแล้วมาคุยกันว่า

แต่ตกใจค่ะขอไปตั้งหลักกันก่อนทั้งหมดเลยทั้งครอบครัว
ยืนยันว่าน้องชายพกปืนไปเพราะต้องการแค่จะเคลียร์เรื่องรถกระบะ
แต่ในแอนบอกว่าก็เห็นผู้ตายเขาถือมิดดาบยาวยืนขู่แกว่งไปแกว่งมา
ไล่ให้กลับบ้าน ก็กลัวว่าฝ่ายตัวเองจะเป็นฝ่ายที่ต้องตาย
เลยเหมือนกับแย่งปืนกันแล้วปืนลั่นเขาอ้างแบบนี้นะคะ
มันควันมันควันนี่ไง ปล่อยควันถึงหยิบปืนนั้นอีมาคูว่าเอออย่าหยุดได้หยุดเต็มนี่แต่เผอิญมันนั้นไม่หยุดพอมาหยุดถึง
นั่นมันกุบลันแค่นัดเดียวเราก็ไม่ได้เอะใจว่าอีโทกของไหนด้วยมันพือแต่ว่า น้องที่ถือปืนก็ไม่รู้ที่ว่าปืนนั้นดังเหลว มันก็คนถือปืนก็ไม่รู้ที่ว่าปืน ทุกเลย
ตำรวจสพบังกล่ำก็เลยบอกว่าคือก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ
ออกหมายจับในแอนนะคะในแอนเข้ามอบตัวตอนบ่าย
แล้วก็สารภาพว่ามันเป็นเรื่องรถ
จริงต้องการจะมาทวงรถ
มาห้าปีแล้วลำบากมาก
ต้องหาเงินมาใช้หนี้สามแสนกว่า
และที่ยิงในแอนบอกป้องกันตัวนะคะ
ไม่ได้เตรียมการไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไร
แต่ก็ไม่อยากจะขอโทษคนตายด้วยซ้ำ
เพราะในแอนยืนยันว่าคนตายถือมีดดาบยาวแกว่งไปแกว่งมา
ขู่เขาก่อนจะมาฟันเขาก่อน
เงินเราสี่หมื่นห้าจริงๆไหม ซื้อรถ ไม่ครับหมื่น
ครับก็บอกว่าเขาจะจ่ายงวดอื่นให้ แต่ว่าเขาไม่จ่ายใช้มีด
ควันควันผมมาก่อน ผม
ป้องกันตัวเขาไม่พูดเขาควัน ใช้มีด
วันเลย พอตอนนั้นปืนลั่นออกไปเนี่ยเรารู้ไหมว่ายิงไปแล้ว ไม่รู้ดิถูกใจนี่สามแสน อัดอั้นยังไงบ้างชีวิตเราที่มันลำบากเพียงไหน ครับมันลำบาก แค่อยากได้รถคืนนี่
ไม่เพื่อที่จะให้บริษัทครับ
นี่ค่ะเขายืนยันว่าประเด็นคือเรื่องของรถอย่างเดียวเลย

คือก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นสงสัยว่า
มันเป็นเรื่องชู้สาวด้วยไหมอะไรไหมอะนะคะ คือในที่เกิดเหตุครับ
นางสาวดาริยะน้องสาวของผู้ก่อเหตุเนี่ย
อยู่ที่บ้านนี้อยู่แล้วด้วยเราก็คุยกับเธอนะคะ
บอกว่าที่ตอนนั้นเธออยู่ตรงนั้น
เพราะว่าเธอสนิทกับนางสาววิรวรรณ
ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับแฟนไม่อยากให้ที่บ้านรู้
ก็เลยมาอาศัยอยู่กับเพื่อนชั่วคราว
ก็ตกใจนะที่ครอบครัวตามมาก่อเหตุแบบนี้
นางสาววิรวรรณเคยบอกเธอเลยบอกเธอให้วิ่งออกหลังบ้าน
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนชี้เป้านะ
ไม่ได้บอกครอบครัวเธอนะว่านี่เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อะไรแบบนี้ให้มาก่อเหตุเธอยืนยันว่าไม่เกี่ยว
เธอไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นจังหวะที่เกิดเหตุพอดีด้วยเหตุบังเอิญ
ทีนี้ค่ะตำรวจออกหมายจับเพิ่ม
อีกสองคนที่ไปด้วยที่ไปกับนายแอนนะคะ
ก็คือนางสาวมาดินะน้องสาวของนายแอน
นายดนเลาะอายุห้าสิบสี่ปีพ่อของนายแอน
พอออกหมายจับเนี่ยค่ะนางสาวมาดินะเขาก็นั่งกินข้าวอยู่หน้าโรงพักพอดี
ยังไม่ทันกินข้าวค่ะเก็บข้าวเก็บของไปพบตำรวจเลย
เพราะว่าถูกออกหมายจับแล้วไงคะ เธอยืนยันว่าเธออยู่ตรงนั้นจริง
แต่เธอไม่เกี่ยวเธอไม่ได้ก่อเหตุเธอไม่ได้ร่วมก่อเหตุเธอไม่ได้ทำอะไรเลย
พ่อก็โดนไปด้วยเนี่ยค่ะโดนหมายจับเพิ่มไปด้วย